คุณผู้ชมคะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ประเทศไทยของเราฝนเต็มฟ้าค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงค่ะ

ซึ่งลักษณะแบบนี้ค่ะจะทำให้ภาคอีสานและภาคกลาง
บริเวณไหนนะคะที่ต้องประสบภัยน้ำท่วมเนี่ยอาจจะมีฝนลงมาซ้ำเติม
เพราะฉะนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าในระยะนี้ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน

อุณหภูมิโดยพื้นราบนะคะต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาค่ะ
หลังฝนหมดเนี่ยจะมีทะเลหมอกเกิดขึ้นด้วย
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะมีฝนเพิ่มขึ้นร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศา คลื่นสูงราว หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนมากกว่าฝั่งอันดามันค่ะ
ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิสบายๆ
เพราะฉะนั้นสุดสัปดาห์นี้สภาพอากาศค่อนข้างน่านอนค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
ไปดูเมฆที่เขาบอกว่ามีลักษณะเหมือนกลวยย้อยลงมาคุณผู้ชม
เมฆแบบนี้เขาเรียกว่าเมฆแฟนนอลค่ะ
เป็นเมฆที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเกิดทอนาโดนั่นเอง
ซึ่งถ้าเกิดเมฆเนี่ยย้อยลงมานะคะ
จนจดพื้นเขาจะกลายเป็นทอนาโดทันทีค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ